ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะฮะ
เดี๋ยวดูหน่อยกันแล้วกันนะที่เมื่อวานนี้มีหญิงสาวคนหนึ่ง
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับสสกรุงเทพเขตสามสิบเอ็ด
ของพักเก้าไกลใช่ไหม อ่า ที่บอกว่าทำร้ายร่างกายเธอใช่ไหม
มีภาพที่เธอไปแจ้งความอะไรพวกนี้นะฮะนี่นะครับ ซึ่งสสคนนั้นก็คือนายสิรินสงวนสินนะครับสสกทมเขตสามสิบเอ็ดนะครับ วันนี้คุณสิรินเนี่ยได้โพสต์
ส่วนตัว ขออภัยต่อผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมด
นี่ฮะแล้วก็ขออภัยไปยังพี่น้องประชาชน
โดยบอกว่าที่ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงล่าช้า
เนื่องจากตนก็ประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยศีรษะแตก
จึงต้องใช้เวลาสองวันในการรักษาตัว
เมื่อวานนี้มีภาพที่ส่งให้สื่อมวลชนใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เป็นเหมือนนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลแล้วก็มีเลือดออกเนี่ยอันนี้อันนี้
แต่คุณซิลินบอกเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์กรณีของหญิงสาวที่ไปแจ้งความนะ

อันนั้นเป็นวันที่เขาไปสัมมนาแล้วก็ขับรถไปรับ
แล้วหญิงสาวคนนั้นบอกว่า พอขึ้นรถแล้วเนี่ยก็ถูกทำร้ายเนี่ยฮะ

คุณซิลินบอกว่าเสียใจมากในสิ่งที่ได้ทำลงไป
แล้วต้องขออภัยไปยังผู้หญิงคนนั้นนะฮะ
สมมุติว่าชื่อคุณเอก็แล้วกันนะน้องคนนั้นนะครับ

แล้วขออภัยพี่น้องประชาชนที่ได้เลือกเขาเข้ามาทำหน้าที่สอสอ

พร้อมยืนยันว่าจากนี้ไปยินดีเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
และการสอบสวนวินัยจากพักก้าวไกล
และจะน้อมรับผลที่ตามมาจากการกระทำที่ปราศจากความยั้งคิด ของตัวเอง

ขณะเดียวกันนะครับคุณซิลินวันนี้ที่โพสต์ข้อความต่างยังได้ปฏิเสธข่าว
คือมันมีข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าคุณซิลินเนี่ยออกมาอธิบายออกมาชี้แจงว่าทำไปเนี่ย
เพราะเป็นห่วงฝ่ายหญิง คนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเป็นห่วงยังไง
เป็นห่วงแล้วไปทุบตีไปทำร้ายเขาเหรอ

คุณซิลินบอกไม่เคยพูดอย่างนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงไม่เป็นความจริง
ทั้งตัวเองแล้วก็ตัวฝ่ายหญิงไม่เคยให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าวเลย
แล้วก็ไม่เคยคิดจะอ้างด้วยว่าที่ทำร้ายเข้าไปรุนแรงกับเข้าไปด้วยความเป็นห่วง
โดยบอกว่าขอแสดงความสำนึกผิดและขออภัยต่อผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ทุกคนด้วยใจจริง

โพสต์นี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะนะฮะ
วิพากษ์วิจารณ์ตำหนิหรือว่าให้กำลังใจ
พร้อมกับบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยต้องระมัดระวังในการปฏิบัติตนให้มาก
แล้วนี่ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตที่ต้องจดจำไปตลอดชีวิต
คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกรกตนะครับ

เท่ากับว่ามีสอสอที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีเรื่องการทำร้ายร่างกาย
คุณแสวงบอกว่าต้องรอคดีสิ้นสุดว่าจะส่งผลในทางกฎหมายหรือไม่
แล้วก็ขึ้นอยู่กับพักก้าวไกลหรือการแสดงเจตจำนงของเจ้าตัวที่เป็นสสด้วยว่าจะเอาอย่างไร
ที่ผ่านมามีกรณีที่มีมติพักขับออกตามระเบียบและข้อบังคับพักการเมือง ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
แต่พอขับออกจากพักแล้วเจ้าตัวจะเอาอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องไปว่ากันต่อ
วันนี้มีสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับพร้อมใจกันเชิญชวนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรี
ด้วยการร่วมกันใส่เสื้อสีขาว นะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปยกมือลักษณะสต็อปห้ามแบบนี้ ตามแคมเปญ นี่
กระตุกสังคมให้เห็นความสำคัญร่วมหยุดทำร้ายผู้หญิง
นี่รวมไทยสร้างชาติเขาร่วมรณรงค์ทันที

มันเป็นคนละประเด็นกับที่เคยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเรื่องนั้นเป็นอดีตไปแล้ว
น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ แต่ถ้าไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในวันนี้เนี่ย
เกรงว่ามันจะเงียบหายไปแล้วไม่มีการลนลงเกิดขึ้น
เพราะคนเขาก็ตั้งคำถามคุณเอกณัฐเคยอยู่กปศ.
แล้วคนก็ตั้งคำถามว่าตอนนั้นเนี่ยไปลุกไล่ คุณยิ่งลักษณ์ที่เป็นอดีตนายก
แล้วการลนลงในวันนี้เนี่ยมันจะเหมือนหรือต่างในวันนั้นมากน้อยอย่างไร